ผู้ชมตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวรอปภปืนโหดครับ
ยิงสองศพศพแรกคือพี่เขยของเขา
อีกหนึ่งศพเป็นเพื่อนร่วมงานของเขานะครับ
แล้วก็หลบหนีไปย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้ครับ

ภายในหมวดทางหลวงละหารตำบลละหารอำเภอจตุรัส
ตำรวจสภจตุรัสครับเข้าตรวจสอบ
หลังจากรับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตาย
พบศพนายพงธรหรือว่าในปออายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ
ลูกจ้างชั่วคราวหมวดทางหลวงละหาร
จมกองเลือดอยู่ด้านหลังอาคารนะครับ
ห่างจากบ้านพักประมาณร้อยเมตร
เลือดไหลนองเป็นทางยาวจากในห้องน้ำ
สภาพศพนั้นคือถูกยิงด้วยปืนจุดสาม
เข้าที่บริเวณลำคอหน้าอกแล้วก็ไหล่ซ้าย
ขณะเดียวกันตำรวจสภบ้านค่ายครับ
รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายอีกหนึ่งศพ

ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองชัยภูมิครับ
พบร่างของนายวิชาหรือว่าลุงชาอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
นั่งอยู่บนโซฟาหายใจแผ่วเบา
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิต
นั่งอยู่ที่โซฟาภายในห้องรับแขก

นี่คือบริเวณจุดที่ไปเจอร่างของลุงชา
คือตอนนั้นเองก็อาการโคม่าหนักมากแล้วนะครับ
กระสุนจุดสามแปดเนี่ยถูกยิงเจาะเข้าที่หน้าผาก
และลำตัวสองนัดครับ
ศพที่พบ พี่เขยของคนก่อเหตุก็คือลุงชา
แล้วก็อีกหนึ่งศพก่อนหน้าเพื่อนร่วมงานของคนก่อเหตุครับ
สอบสวนลูกของลุงชาครับเป็นมีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยงชื่อว่านายสุรศักดิ์
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านพัก
จากนั้นคนก่อเหตุ นายสุขชัยหิรัญภาพงศ์หรือว่านายหำอายุ ห้าสิบสี่ ปี
มีศักดิ์เป็นน้องเมียของ นายวิชาแล้วก็เป็นรปภหมวดทางหลวงละหาร
เคาะประตูเรียกให้เปิดประตูอ้างว่าจะมาเอาหมูไปทำกับข้าวเตรียมใส่บาท
ตัวของลูกเลี้ยงลุงวิชาก็เลยไปเปิดประตูให้
พอเปิดประตูเสร็จแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุคือในหำเนี่ยเขาเดินเข้าไป
แล้วชักปืนยิงใส่ร่างของพ่อสองนัดซ้อนจนตาย
ก่อนที่จะวิ่งไปขี่มอเตอร์ไซค์ ป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่บใบไม้หนึ่งหนึ่งหกสามชัยภูมินะครับ
ไปทางที่ทำงานหมวดทางหลวงละหารอำเภอจตุรัส
หลังรถมีกล่องสัมภาระเหมือนกำลังเตรียมจะหลบหนีหรือเปล่า
สังเกตเห็นไวแต่ตอนนั้นคือเขาห่วงพ่อมาก
คือได้ยินเสียงปืนเสร็จแล้วออกมาดูเฮ้ยทำไมทำแบบนี้
ยังไม่ทันได้ฟังคำตอบก็รีบไปดูพ่อก่อน
ส่วนคนก่อเหตุคือในหำเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
และนี่คือภาพวงจรปิดนะฮะนี่เป็นหลักฐานเด็ดนะครับ
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีหลังจากที่ก่อเหตุยิงพี่เขยเสร็จแล้ว
หลังจากนั้นครับ พอไปถึงที่ทำงานไปเรียกนายพงธร
เพื่อนร่วมงานให้เปิดประตูแล้วชักปืนยิงใส่เป็นปืนกระบอกเดียวกันเลยครับ
ยิงใส่ร่างนายพงธรห้านัดทำให้นายพงธรเนี่ยวิ่งหนีตายไปรอบ
แต่คนก่อเหตุยังตามไปยิงซ้ำจนเพื่อนร่วมงานก็คือนายพงธรนั้น
วิ่งมาสิ้นใจตายตรงบริเวณจุดนี้ครับ
เขาถึงไปเจอคราบเลือดเป็นทางยาวจากห้องน้ำ
แล้วก็มาเจอศพตรงบริเวณริมทางตรงจุดนี้บนพื้นย่า
จากนั้นคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีมุ่งหน้าไปทางตัวอำเภอจตุรัส
ซึ่งก็มีวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นี่ครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะหลังจากที่ก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมงานเสร็จแล้ว
นี่ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับห้าทุ่มห้าสิบเจ็ดนาที
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นหลักฐานเด็ดที่ทำให้เห็นว่าคนก่อเหตุนั้น
เขาใช้วิธีการหลบหนีใช้เส้นทางไหนใช้ภาหนะอะไร
ในเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุ และพี่เขยก็คือนายวิชาที่โดนยิง
ขณะที่นั่งอยู่บนโซฟากำลังดูทีวีอยู่เนี่ย
เขามีปัญหาระหองระแหงกันครับมิ้นคุณผู้ชมทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้
การตัดต้นไม้ และคนก่อเหตุยังเข้าใจผิด
คิดว่ามีการแจ้งตำรวจจะให้มาจับเขา ก็เลยไปก่อเหตุ
แล้วพอยิงพี่เขยก็คือนายวิชาตรงบริเวณโซฟานี้เสร็จปั๊บเนี่ย
ยังยึดเอาโทรศัพท์ ของลูกเลี้ยงผู้ตายไปด้วยนะฮะ ค่ะ
หลังเกิดเรื่องแล้วตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบไปค้นบ้านของผู้ก่อเหตุ
ปรากฏว่าเจอปืนเยอะมากมีทั้งปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
ปืนพกสั้นลูกโม่หนึ่งกระบอก แล้วก็ยังมีมีดปลายแหลมห้าเล่มเหล่านี้ครับ
เก็บสะสมเอาไว้ในบ้านและในรถ และยังมีเข็มทิศซ่อนอยู่ในเป้
ห้อยอยู่ในตู้เสื้อผ้าเอาไว้ด้วยนะครับซ่อนเอาไว้ในบ้านพักนั่นแหละ
เอามากองเรียงกันไว้แบบนี้และเก็บรวบรวมเป็นหลักฐานครับ
ยังคงตามล่าตัวคนก่อเหตุนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีหลังจากยิงพี่เขยจนตายในบ้าน
แล้วไปยิงเพื่อนร่วมงานตายที่ทำงานขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
คุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านของลุงวิชาครับ
บ้านหลังนี้ บนโซฟาที่กำลังนั่งดูทีวีเพลินๆ
ปรากฏว่าทูตมรณะมาเยือนถึงบ้านลั่นปืนยิงใส่สองนัด
บ้านอยู่หลังสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านค่ายหมื่นแพ้วครับ
นี่นะฮะในขณะที่บ้านของผู้ก่อเหตุอยู่ถัดไปด้านหลังห่างกันแค่สิบเมตร
เดินทะลุเชื่อมถึงกันได้ น้องชายคนก่อเหตุบอกว่า
เขาเพิ่งจะศึกมาจากพระ แล้วก็อยู่บ้านได้ประมาณสักสามปีกว่า
ตัวของผู้ก่อเหตุนั้นก่อนหน้านี้ไปทำงานอยู่ที่เชียงรายและเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณสักสองปีกว่า
พอกลับมาอยู่บ้านเนี่ย ผู้ก่อเหตุเห็นพี่สาว
แล้วก็พี่เขยก็คือคนที่โดนยิงตายระหว่างนั่งดูทีวีที่โซฟาค่ะ
ปลูกแก้วมังกรในที่ดินของตัวเอง ซึ่งเป็นที่ดินมรดกก็แบ่งกันไปแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร จู่ๆคนก่อเหตุไปตัดต้นแก้วมังกร
ทิ้งหมดเลยที่เขาปลูกไว้ในสวน แล้วก่อนหน้านั้นก็ไปตัดหญ้า อืม
ในบ้านหลังที่เขาบุกเข้าไปยิง แล้วไปตัดต้นไม้แถวบ้าน
ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันบ้างกับผู้ตายเพราะว่าตัวของน้องชายผู้ก่อเหตุเอง
ก็ไม่อยากจะสนใจอะไรมากนัก นิสัยของคนก่อเหตุพี่ชายเขาเนี่ยครับ
ชอบเล่นปืนชอบยิงปลาสะสมปืนมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
รวมแล้วก็ประมาณสักยี่สิบปีได้ ระยะหลังๆ
พี่ชายเหมือนจะมีอาการเครียดชอบโทรไปปรับทุกข์กับเพื่อน
แต่ก็ไม่เห็นนะว่ามีปัญหาทะเลาะอะไรกับพี่เขยคนที่เขาไปยิง
เพราะพี่เขยเองก็ไม่ค่อยสบายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้ไม่นาน
อันนี้เป็นข้อมูลจากน้องชายของผู้ก่อเหตุเล่าให้ไทยรัฐทีวีฟัง
อารมณ์ร้อนอยากขวาง หาเรื่องไหม แต่กับ ลุงชานี่ มีปัญหากันบ่อยไหม? ไม่
ไม่ เรื่องก่อเหตุไม่ไม่
แกเคยพูดเรื่องอะไรบ้าง เคยพูดพร่ำไหม?
แล้ว

ขณะที่ลูกของผู้ตายนะครับบอกว่าตัวเขาเองเป็นลูกติดพ่อนะ

แล้วที่ผ่านมาก็จะแวะไปเยี่ยมเยี่ยนพ่อที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องในตลอด
ก็จะเห็นผู้ก่อเหตุอยู่บ่อยก็ทักทายกันปกตินะครับ
คืนที่เกิดเรื่องคนก่อเหตุโทรมาหาบอกว่า
เดี๋ยวจ้าง สองพัน ได้ไหมเอารถยนต์มารับไปส่งที่ต่างอำเภอหน่อย
แต่ว่าตัวเขาบอกไม่ว่างแล้วก็ตัดสายไป
แป๊บเดียวน้องโทรมาบอกว่า
ก็เลยเชื่อว่าสงสัยที่โทรมาคงต้องการจะลวงให้ตัวเขาออกไป

ถ้าไม่โทรมาเพื่อจะลวงฆ่าก็อาจจะต้องการรถ

นี่คือลูกของผู้ตายนะฮะลูกติด
ในขณะที่น้องสาวผู้ตายบอกว่าพี่ชายเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล
เพราะมีอาการป่วยอาการเพิ่งจะดีขึ้น
ปมเหตุคาดว่าคนก่อเหตุคงจะหวงสมบัติ
เพราะเคยขู่จะฆ่าล้างตระกูลด้วยครับ

ถ้ามามาบ้านหลังนี้หลังหลังแรกเนี่ย
หลังในอย่าไปเขาไม่ให้ไป

เขาเพิ่งมาเนี่ยมาไม่นาน มาไม่นานเลยเนี่ย
ดูที่น่ะมาก็มาฆ่าเอาเลย

นี่เป็นข้อมูลของครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิด

โดนยิงตายระหว่างนั่งดูทีวีบนโซฟาในบ้านพักของตัวเองนะ
ศพแรกที่โดนยิงในพื้นที่ตัวเมืองชัยภูมิ แล้วรปภ.
ปืนโหดเนี่ย น้องเมียของลุงวิชาเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
ก็ไปยิงเพื่อนร่วมงานก็คือนายพงธรอีกห้านัด ร่างของ
ส่งไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดกระบี่บ้านเกิด เพื่อนร่วมงานผู้ตายยอมรับว่าตัวของผู้ตายแล้วก็คนก่อเหตุมีปัญหากันอยู่แล้ว
เรื่องการเข้าออกประตูรั้ว ซึ่งเวลากลางคืนเนี่ยนายพงธรคนที่โดนยิงตายนะครับต้องออกไปตรวจถนนดูไฟส่องสว่างสัญญาณไฟจราจรตามคำสั่งของหัวหน้า
แต่ตัวของคนก่อเหตุ มักจะมีปัญหาเรื่องปิดประตูเข้าออก ทำให้นายพงธร ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อย ถูกกัน อืม
เขาบอกอย่างนี้ฮะ คือเวลานายพงธร พอเข้าออกประตูแล้ว ไม่ชอบคล้องลวด ทำให้ตัวคนก่อเหตุก็ต้องไปคอยปิดประตูคอยไปคล้องลวดลงกลอนอะไรแบบนี้
ก็เลยอาจจะทำให้เป็นปัญหาที่เริ่มจากจุดเล็กแล้วก็บานปลาย
ทั้งคู่มีปัญหาทะเลาะกัน มีข้อมูลบอกว่านายพงธรนั้น กลั่นแกล้งผู้ก่อเหตุ
จนล่าสุด สองสาม วันที่แล้ว ทะเลาะกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นครับ
ทะเลาะกันเลี้ยงว่าเปิดเรื่องว่าปิดประตูตันกันนี่แหละครับมันเป็นกุญแจล็อกข้างนอก
ก็ไปแจ้งกันแล้วครับเอากุญแจล็อก

อันนี้คือเพื่อนร่วมงานให้ข้อมูลนะครับว่าอาจจะเกิดจากการแกล้งกันไปแกล้งกันมาแล้วก็เอาคืน
ไม่เคยทะเลาะกับใครเคยบ่นให้ฟังว่ามีปัญหากับรอปภก็คือคนที่ก่อเหตุนั่นแหละตัวของในหำ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะมาก่อเหตุรุนแรงแบบนี้
ในทางคดีครับตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
คุณผู้ชมดูหน้าจอนี้นะครับถ้าหากว่าใครเจอผู้ชายคนนี้
นายสุขชัยหิรัญภาพงศ์คนก่อเหตุแจ้งตำรวจได้ในพื้นที่ชัยภูมิทันทีนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการหลบหนีนะครับและอยู่ระหว่าง การเร่งจับกลุ่มตัวครับ ค่ะ